ช่วงตลอดกินไม่อยากให้พลาดเลยวันนี้จะพาไปหาของกินของอร่อยที่ราคาไม่แพง
อย่างร้านข้าวแกงราคาแค่สิบบาทที่ชนบุรีครับ
อะตลอดกินมาแวว พาไปนี่เลยฮะข้าวแกงสิบบาทมา แล้ว
ข้าวตักไม่อั้นเลย

กินเท่าไหร่เอาที่คุณอิ่มสบายใจ

ร้านนี้ครับร้านข้าวแกงลุงอ้วน
เป็นร้านข้าวแกงสิบบาทที่ตั้งอยู่แถวถนนเนธดีตะบนแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัด
อยู่ตรงไหนของบางแสนนะนี่เลยอยู่หลังมหาวิทยาลัยบุรพา อยู่แถวหลังตลาดนัดหาดวอนภา
บอกแบบนี้คุณน่าจะอ๋อแล้ว

โดยทางร้านน่าจะหมุนเวียนกับข้าวทุกวัน
มีกับข้าวถึง สิบสองถึงสิบห้า อย่างยังต่ำกว่า สิบสอง เยอะ ค่ะ

แต่ถ้าใส่ถุงหรือห่อกลับบ้านขายถุงละยี่สิบบาท

มาบุรพานั่นแหละโอ้แน่นอน

เขาก็สบายจิตสบายใจในการทานของอร่อย

ไปถามคุณเจ้าของร้านคุณปิยพลพันบุตรบอกว่า
ที่มาของการเปิดขายสิบบาทเนี่ยนะ
อยากจะช่วยประชาชนในยามวิกฤตแบบนี้ของแพงด้วยไง
แล้วแถวนั้นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวบางแสน
ต้องยอมรับนะหลายอย่างมันก็จะราคาก็สำหรับ
นักท่องเที่ยวถูกไหม ก็จะมีความแพงอยู่นะ แต่เนี่ยขายในราคาแบบเนี้ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กมอบู ใช่ จ้ะ
มหาลัยคุณผู้ชมได้ทานของถูก
แต่ราคาอร่อยและปริมาณก็

ของถูกราคาเดี๋ยวดิ

ทุกอย่าง ร้านเปิดแปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองครึ่งอาหาร
มากมายนะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา นี่นี่นี่อะไรอันนี้เป็นถ้วยอะ ขนมถ้วยป่ะขนมถ้วย

ไปลองทานสิบบาทเองนะฮะร้านคุณปิยพลฮะ
แถวมบูนะไปลองทานกันดูครับ
ดีเลยแบบนี้ถูกใจทุกคนแน่เลยนะ